สวัสดีค่ะ อัปเดตข่าวบันเทิงกับขวัญเรือนขวัญขุนวงศ์
หลายคนคงเคยได้ยินข่าวพระเอกหนุ่มพาสาวขึ้นคอนโดกันมาบ้างนะคะ
ล่าสุดค่ะเป็นคิวของหนุ่มเจมส์จิรายุ
งานนี้หนุ่มเจมส์จะตอบว่าอย่างไรไปฟังกันค่ะ
นอกจากจะถูกจับให้เป็นคู่จิ้นในจอแล้ว
พระเอกสุดฮอตเจมส์จีรายุก็ไม่เคยเป็นข่าวกับสาวคนไหน
หลายคนค่ะมองว่าเจ้าตัวนั้นมีรสนิยมไม้ป่าเดียวกันไปซะแล้ว
แต่ล่าสุดกลับมีคนตาดีเห็นหนุ่มเจมส์ควงสาวหมวยไปทานข้าวกันสองต่อสอง

ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ขอชี้แจงแบบชิลเลยนะคะ

เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยไม่ได้มีโอกาสไปทานข้าวกับสาวคนไหน
อีกทั้งคอนโดของตัวเองนั้นก็มีคนเข้าออกพลุกพลาด
รวมไปถึงคุณแม่แล้วก็ญาติญาติค่ะก็อยู่ที่คอนโดเดียวกัน
ไม่มีการควงเสาไปขึ้นคอนโดอย่างที่เป็นข่าวอย่างแน่นอนค่ะ
คนก็บอกว่าเออดีใจเนาะน้องมีข่าวกับผู้หญิง คิดว่าผมไม่ได้เป็นเกย์เหมือนกันนะครับ

พลุกพล่านครับแล้วก็ส่วนใหญ่แล้ว
เนี่ยผมก็มีทั้งพี่แล้วก็เพื่อนอยู่ที่นั่นด้วย

ผมไปไปมาเนี่ยก็ไม่ใช่รถผมคันเดียวอยู่แล้วก็ไปแบบ
มีหลาย ๆ คนไปส่งบ้างไปรับบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ

หวยนี่ได้ตั้งแต่พี่ยันญาติแล้วก็ยังไปเพื่อนเลยนะครับ
ก็ไปเรียกว่าเยอะครับก็ระบุยากครับ
ก็มีเพื่อนครับเพื่อนที่มหาลัยก็เคยพาไปด้วย
แล้วก็เพื่อนจากต่างจังหวัดที่เคยรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กนะครับ
ก็เคยไปด้วยแล้วก็มีเพื่อนที่นี่ด้วย

แม่ผมนะครับ นอนอยู่ด้วยกันครับ

ก็เป็นเรื่องปกติแหละครับที่ทุกคนก็ต้องจับตาว่า
อยากจะมีอะไรก็ทุกคนก็คงอยากจะดูว่าเฮ้ย
แบบคนนี้เป็นแฟนกับใครหรือว่าอะไร